ส่วนที่เมืองสมุทรสงครามค่ะกรณีที่มีเจ้าอาวาสไปล่วงละเมิด
เด็กเนี่ยนะคะอายุสิบสี่แล้วก็อายุสิบแปด
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเจ้าอาวาสวัดบางจะเกรงแล้วค่ะ
จับแล้วนะฮะ จับแล้วค่ะวันนี้จับแล้วนะคะ
คดีอนาจารย์เด็กโดนไปสี่ข้อหา หมอปลากับชาวบ้านรวมตัวประท้วงที่โรงพัก
คัดค้านเรื่องการประกันตัวคุณนัทพงศ์ตอนนี้นะคะ
นี่มาจากกรณีที่ป้าของเด็กหญิงอายุสิบสี่กับสิบแปด
มาร้องขอความเป็นธรรมกับหมอปลาเสียเปียทนายโนบิจำได้ไหมคะ
วันก่อนเด็กหญิงสองคนถูกเจ้าอาวาสวัดบางจะเกรง
ล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วก็ปีหกแปด สองคนนะคะ
จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการเปิดใจคุยกัน
เด็ก ใส่ชุด นักเรียน แล้วก็เด็กบอกว่าจำของกลางได้ด้วย อ่า แล้วก็ เพิ่งทราบเรื่องอ่า อ่า
ใช่ใช่เนี่ยค่ะก็เดินเลยไปแจ้งความแล้วก็นำมาสู่เช้าวันนี้ค่ะ
ตำรวจก็ไป จับกลุ่มนะคะพระครูสิทธิกิจจากรเจ้าอาวาสวัดบางจะเก่ง
และเจ้าคณะตำบลบังจะเกร็งนะคะนางละเอียดสรุปราช เป็นนางนกต่อ
พาไปสอบส่วนที่สพเมืองสมุทรสงคราม
สี่ข้อหาของพระครูสิทธิกิจจากรนะคะพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีและแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี นะคะ ครับ
แล้วก็กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
เป็นผู้ใช้และผู้สนับสนุนการกระทำความผิดค้ามนุษย์
สี่ข้อหาส่วนนางละเอียดนางนกต่อถูกแจ้งหนึ่งข้อหาก็คือเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาค่ะ
คือนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเนี่ยนะคะไปพร้อมกับนายกฤษดาทนายโนบิตะ
มีผู้เสียหายกับชาวบ้านอีกประมาณห้าสิบคนวันนี้ไปที่สภ.เมืองสมุทรสงครามไปคัดค้านการประกันตัว
ต้องการให้อดีตเจ้าอาวาส พ้นจากการเป็นพระเท่านั้นทำไม่ดีก็ต้องมีบทลงโทษชัดเจน
อย่าช่วยเหลือกันให้คนไม่ดีอยู่รวมกับคนดีค่ะเขาว่าอย่างนั้นค่ะ

เมื่อคนไม่ดีคุณเอามาใส่ชุดเหลืองเนี่ยแล้วคนเขากราบไหว้เนี่ยผมถามว่ามันสมควรไหมอะก็เหมือนเจ้าหน้าที่เหมือนกันเมื่อเขาไม่ดีเนี่ยเราจะไปอวยจะให้เขามียศได้ยังไงล่ะ คนไม่ดีก็อยู่ส่วนคนไม่ดีก็ต้องให้กฎหมายมันกำจัดไม่ใช่ว่าคนไม่ดีมาอยู่ร่วมกับคนดีแล้วมันจะสังคมมันจะอยู่ยังไงล่ะเพราะไอ้คนไม่ดีอะ คนโดนอวยว่าเป็นคนดีอะส่วนไอ้คนทำดีโดนอวยว่าคนไม่ดีเนี่ย มัน
เขามีการอนุญาตให้ประกันตัว
เจ้าอาวาสรายนี้นะคะก็เลยไปประท้วง
อย่างที่หมอปลาได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อสักครู่นี้ละค่ะ